คุณผู้ชมคะดูหน้าจอของเราแล้วก็หันไปดูข้างหลังของเราทั้งสองคนด้วยคุณสืบสกุล
ผมกลัวมันจะเกี่ยวคอผมไอ้สายตรงนี้
ตายแล้วว่ะพัทยาทำไมมันมีเนี่ย

จริงค่ะมันกระทบกับภาพลักษณ์เมืองท่องเที่ยว
ทีนี้ก็เลยจะพาไปสำรวจไปตรวจสอบที่นี่
พัทยาค่ะคุณผู้ชม นี่กล้อง ทิวอัพขึ้นไปแล้ว เห็นไหม ไหนขอดูหน่อยสิ โอ้โห เดี๋ยว นั่นมันรังนกเหรอ
คือมันยุ่งเหยิงมากจริงค่ะตรงนี้เนี่ย
อยู่ตรงปากซอยจอมเทียนแปดถนนเลียบชายหาดพัทยาที่ชลบุรี
ชาวบ้านบอกว่าโอ๊ยมันระโยงระยางตามรั้วบ้านแบบนี้
วันหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดไฟลุกพลึบไหม้ขึ้นมาไหมไม่รู้
แต่ที่แน่เสามันเอียงกระเท่เร่เหมือนกับมันแบกรับน้ำหนักของสาย

แล้วสายบางสายมันห้อยลงมาเยอะเหมือนกันนะคุณนะ
กลัวจะเดินตรงนี้แล้วแบบเกี่ยวคอตายเอาเนี่ย

คือเขาจะบอกว่าเราแจ้งไปที่เดียวให้มาเอาออกไม่ได้นะ

ว่าเป็นสายสื่อสารของบริษัทอะไรยี่ห้ออะไร
แล้วเดี๋ยวก่อนคุณสืบสกุลจะไปดูได้ว่า
อันไหนมันสายอะไรจะไปดูตรงไหนล่ะเนี่ย

ค่ะมันเป็นแบบนี้แล้ว

แล้วเดี๋ยวถ้าเราเผลอไปจับรั้วเหล็กมันจะดูดไหม

หน้าฝนฝนตกลงมาก็ไม่รู้มีไฟลงไฟรั่วอะไรด้วยหรือเปล่า

เร่งดำเนินการแก้ไขให้หน่อยนะจ๊ะ
ตรงนี้อยู่น่าจะเส้นใกล้จอมเทียนไหม
ใช่ค่ะซอยจอมเทียนแปดตรงถนนเลียบชายหาดเลยคุณ
แล้วตอนนี้เขากำลังพัฒนาชายหาดซะสวย
คือถ้าพัฒนาชายหาดแล้วเหลียวมามองสายตรงนี้หน่อยละกัน